สถานการณ์โควิดที่ตอนนี้มาระบาดอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ก็ทำให้ธุรกิจค้าขายกุ้งตอนนี้ก็พังไม่เป็นท่าเลยนะคะ
คนในวงการบันเทิงของเราก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ

โชว์กินกุ้งปรุงสุกปรุงสุกกลางรายการกันเลยค่ะ
เรียกความมั่นใจให้คนไทยกล้าที่จะกลับมากินกุ้งที่ปรุงสุกแล้วอีกครั้งนะคะ

พร้อมกับสมนาคุณด้วยอะไรรู้ไหมคะ อะไรคะ
ด้วยการให้พี่หนุ่มกินกุ้งฟรีเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม

คือตอนนั้นหลายคนบอกว่าเห็นแล้วโอ้โหอยากกินอะ
อยากกินไปตามกันเพราะพี่หนุ่มดูกินแล้วดูอร่อยนะคุณนะ
อ่าทางฝากของพี่น้องกู้ภัยใจพระอย่างพี่ท็อปและพี่ไทย
ที่ก็ถือว่าเป็นฮีโร่โควิดตัวจริง
คราวนี้ก็กลับมาลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้าน
แจกเงินมอบหน้ากากอนามัยให้กับคนที่ได้รับผลกระทบนะคะ

ควักเอาเงินส่วนตัวเหมาซื้อกุ้งเป็นตันจากผู้ประกอบการ
เพื่อที่จะเอามาขายในราคาถูก
เพื่อหวังกระจายรายได้ให้กับพ่อค้ากุ้ง
แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่ากุ้งที่ปรุงสุกแล้วสามารถทานได้
ไม่ติดโควิดแน่นอนค่ะ

ใช่ครับเงินควักซื้อเองเลยครับส่วนตัวเลยฮะ
คุณบินบริษฐ์ครับ คือมันขายไม่ได้ใช่ไหม
คือคนเขาเหมารวมไปหมด เราก็สงสารคุณบินบริษฐ์เขาก็สงสารนะครับ
เขาก็เดี๋ยวจะไปเหมาตามบ่อต่างแล้วก็เอามาเปิดขายในตลาด
สมมุติเราไปเหมามากิโลละร้อยเราก็จะมาขายกิโลละแปดสิบหรือเจ็ดสิบ
คือเราเรารู้เราเรารู้สึกได้เลยว่านะครับการเป็นผู้ประกอบการนะครับ
การที่จะเอาของขายช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มัสหรือว่าอะไรต่างเนี่ย
คนจะต้องมาสังสรรค์มาเลี้ยงทีนี้มัน ไม่มีเลย
ไม่กล้าที่จะรับประทานกุ้งด้วยนะครับจริงแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ
กุ้งกินได้น้ำจืดแล้วมันไม่เกี่ยวกับโควิดเลยมันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ
อืมคุณผู้ชมก็มั่นใจได้นะคะยังสามารถทานได้เพียงแต่ว่าอาหารทุกอย่าง
ควรจะเป็นอาหารที่ปรุงสุกแล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นยังไงก็ร่วมด้วยช่วยกัน
คนไทยเหมือนกันอุดหนุนกันไปเถอะไม่เป็นไร นะคะพี่เขาก็บอกแล้วว่าไม่เกี่ยวจริงๆนะ
กุ้งเนี่ยเอากินได้พวกเราทุกคนแต่ว่าปรุงสุกเนาะนะคะ